เสาร์แบบนี้นะคะจะมีการวิเคราะห์การเมืองเข้มข้นค่ะ
จากคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้การเมืองไทย
สำหรับคืนนี้นะคะคุณสุภาพจะมาพูดถึงเรื่องของการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล

ส่วนฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการหารือ
ในส่วนของพักร่วมรัฐบาลเพื่อเตรียมรับมือด้วยนะคะ

ในระบอบประชาธิปไตยหรือระบอบรั

การยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
การยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ

พรรคฝ่ายค้านก็จะใช้สิทธิ์

ถ้าดูตามหน้าไพ่แล้วเนี่ย

ไม่ต้องห่วงไม่น่ากังวล
ยังไงยังไงก็ผ่าน

เหตุปัจจัยอะไรหลายอย่างล่ะครับ
แต่ว่าพอมาถึงวันนี้
สถานการณ์การเมืองอะไรหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น
มันส่งสัญญาณว่าไม่แน่ครับ

อาจจะทำให้รัฐบาลมีปัญหา
สิ่งที่บอกว่าเป็นสัญญาณที่บอกไม่แน่

ปัญหาในพัก ร่วมรัฐบาลด้วยกัน

ปัญหาระหว่างพักภูมิใจไทย
กับพักแกนนำก็คือพักพลังประชารัฐ
มีเสียงบ่นมาจากคุณอนุทิน

คนของพรรคพลังประชารัฐ

ให้สื่อบางสำนัก
เล่นงานคนของพรรคภูมิใจไทย
คือคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

ไม่เกี่ยวกับว่าใครส่งข้อมูลให้

มีคนส่งข้อมูลให้

ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

ถึงแม้เรื่องนี้จะไม่ใช่สัญญาณว่า

พูดกันไปพาดพิงกันไปพาดพิงกันมา

แต่ว่ามันเรื่องใหญ่ตรงที่ว่า
ไปพูดกันถึงประเด็นในการ
การตั้งกรรมธิการศึกษา
แก้ไขรัฐธรรมนูล
แล้วโยงไปถึงประเด็นที่ว่า
ทั้งสองพักอยากจะให้
ประธานกรรมธิการอยู่ในพรรคของตัวเอง

เพราะเขาเป็นพักร่วมรัฐบาลที่มีความชัดเจนมากที่สุด
ที่มีความประสงค์จะแก้รัฐธรรมนูล

เขาหาเสียงว่าเขาจะแก้รัฐมนูล
ได้ ได้สอสอมาแล้ว

รัฐบาลจะต้องรับเงื่อนไขว่า
การแก้รัฐมนูลเป็นวาระเร่งด่วน
และรัฐบาลก็รับไปตามนั้น
ฉะนั้นโดยสิทธิโดยอะไรหลายอย่างของความชัดเจนที่เขามีมากกว่าพักอื่น
เขาก็อยากได้ตำแหน่งประธานกรรมาธิการศึกษาเรื่องนี้

เขาก็ไปตามคุณอภิษฎมา
ในขณะเดียวกันพรรคพลังประชารัฐ ก็แพรมชื่อคุณสุชาติตันเจริญมา
ทั้งทั้งที่เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้ว
พรรคพลังประชารัฐโดยคุณณัฐพล เขาก็ยืนยันว่า
ตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างนี้ จะต้องเป็นที่นั่งของพรรคแกนนำรัฐบาล
คือพรรคพลังประชารัฐ ที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่ว่ามันเป็นกลายเป็นเรื่องระหว่างพัก
อย่างที่ผมบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ว่า
พลังประชารัฐ อาจจะรู้สึกว่าคราวที่แล้ว ยกตำแหน่งประธานสภาไปให้ประชาธิปัตย์
แล้วโดยไม่คิดเป็นโคต้าด้วยนะครับ
ก็คือคุณชวนมานั่งเป็นประธานสภา
พลังประชารัฐเขาก็ยังมีความรู้สึกว่า
เขาเสียท่าไปหรือเปล่าคราวนั้น
คราวนี้เขาจึงคิดว่าจะต้องเอาประธานกรรมธิการเรื่องนี้เอาไว้ให้ได้
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถึงขั้นจะแตกหักกัน
แต่ไม่ใช่เรื่องเล็กที่จะมองข้าม
เพราะมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรี
มันเป็นเรื่องอุดมการของพรรคแล้วล่ะครับ
ถัดมา สัญญาณ ที่ตามมาทีหลัง
สัญญาณจากพรรคเล็กห้าพรรคแปดเสียง
พักแปดเสียงเขาตั้งกลุ่มขึ้นมาว่า
กลุ่มนักชน ก็มี
นี่ก็มี พรรคพลังท้องถิ่นไทยของคุณชัชวาลสามเสียง
พรรครักผืนป่าของคุณดำรงพิเดช สองเสียง
พรรคไทยศรีวิรัยของคุณมงคลกิจหนึ่งเสียง
พรรคประชาธรรมของคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลหนึ่งเสียง
และพรรคครูไทยของคุณปรีดาบุญเพลิงอีกหนึ่งเสียง

ล่าสุดก็เห็นว่า พักครูไทยของคุณปรีดาบุญเพลิงเนี่ย
ถอนไปแล้วก็จะเหลือเจ็ดเสียง
เขาจะต้องดูก่อนว่า
ฝ่ายที่ถูกอภิปรายเนี่ย

ถ้าชี้แจงได้เคลียร์ไม่มีปัญหาเขายกมือให้
แต่ถ้าชี้แจงไม่ชัดเจน
เขาต้องฟังเสียงประชาชนก่อน

ภาษาการเมืองเขาก็เรียกว่าต่อรอง
ฉะนั้นวันรุ่งขึ้น ก็เลยมีหัวข่าว
จากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
ไม่สนพักเล็กต่อรอง
ตู่แย้มไต ผมยังอยู่อีกนาน
ทั้งหมดนี้ครับเป็นบรรยากาศทางการเมือง
ในซีกพรรคร่วมรัฐบาลทั้งนั้น
นี่ยังไม่รวมถึงว่า ปัจจัยสำคัญ
ก็คือ การอภิปรายครั้งนี้
ฝ่ายค้านจะอภิปรายทั้งคณะ
ไล่ตั้งแต่นายกลงมา หรือจะอภิปราย
เป็นรายบุคคลนั่นเรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่สอง คราวนี้พรรคฝ่ายค้าน
ยังไม่แพร่มออกมาเลยครับ ว่าที่เขาจะอภิปรายเนี่ย
เกี่ยวกับรัฐมนตรีคนไหน

ว่าข้อมูลที่เขามีอยู่

ที่เขาเก็บไว้มีอะไรบ้าง
ทั้งหมดเนี่ยกำลังจะบอกว่า
เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ

มีปัจจัยหลายอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างทาง

ขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้